เหมือนอยากจะลงรูปคู่กลบกระแสความหวานของณเดชน์ยาย

มีชาวโซเชียลเขามีคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์แบบจิกกัดไงนะคะ
สำหรับหมากปรินแล้วก็คิมเบอร์รี่นั่นเองนะคะ

เขาไปเที่ยวด้วยกัน น่ารักดี
คู่นี้เขาคบหาดูใจกันมาห้าปีแล้วนะคุณ

อย่างที่พี่แจ๊คบอกไปว่าเขาไปออสเตรเลียกันมา
แล้วก็ถ่ายรูปสวยลงโซเชียลรัวเลยนะครับ
ก็ถูกค้าเผือกขาเมาส์บอกว่าตั้งใจจะโพสต์
กลบกระแสคู่รักณเดชน์ยายาล่ะสิ
เพราะว่าณเดชน์ยายาเขาก็เพิ่งไปปารีสกันมานะคะ
เดี๋ยวไปฟังหมากดีกว่าว่าตั้งใจแบบนั้นจริงหรือเปล่าค่ะ
เป็นทริปที่ส่งท้ายผมจะเข้าสู่โหมดทำงานครับผม
หลายคนมองว่าแบบว่าลงรูปแข่งกับอีกคู่นึง อ๋อโอ้โหคู่นั้น
โอ้น่ารักมากเลยอะเราเห็นแล้วน่ารักมากเลยครับ

แต่ว่าดีใจที่เห็นเขาไปเที่ยวด้วยกัน
ส่งรูปหัวใจไปเท่านั้นแหละครับไม่มีอะไรไม่ได้แซว

ถ่ายว่าตกลงคนก็เมาส์บอกว่าลูกแฝดหรือเปล่า
ใช่ตกลงยังไงหมากรู้เรื่องนี้หรือเปล่านะจ๊ะเอาไปฟังจ้า
ฝดเหรอ มีสามคน ก็คือมีแม่แล้วก็มีน้องสองคนในท้องที่ป๊อกบอกในคลิป อ๋อเหรอ เออเออเออผมก็จำไม่ได้ขอโทษที โอ้ยินดีด้วยครับผมก็น่ารักครอบครัวนี้น่ารัก เห็นแล้วอยากมีบ้างไหม
จะอีกนานเลยครับน่าจะอีกนานเลย ดูจากการตอบคำถามหมากไม่ น่าจะรู้ จริงๆเนาะว่ามี แฝดหรือไม่แฝดนะจ๊ะ เป็นไรอื มอย่า ใจร้อนใช่ ค่ะนะคะเดี๋ยวรอติดติดตามกันเราแล้วกันนะ คะ ค่ะ